จากกรณีที่หมอสมชายค่ะได้แฉพฤติกรรมเฉาของพระฝรั่งรูปหนึ่งนะคะ
พฤติกรรมของพระรูปนี้คือเสพเมถุนกับศรีกา
และหลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปเสพเมถุนกับศรีกาอีกคนหนึ่ง
ซึ่งมีฐานะที่รวยกว่านี่นะคะ
รวมทั้งมีการนำภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อห้าปีที่แล้ว
เป็นภาพลักษณะคล้ายกับฮันนิมูลกับหญิงสาวคนหนึ่ง
ในขณะที่ยังครองสมณเพศอยู่ก็คือยังเป็นพระอยู่เนี่ยนะคะ

เรื่องนี้พระสุมนศาสนกิจเจ้าอาวาส
วัดพระธาตุดอยกองหมูซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดแม่ห้องศร
ตำบลจองคำอำเภอเมืองแม่ห้องศรระบุว่าก็ทราบเรื่องแล้ว
ตอนนี้กำลังเร่งประสานงานกัน
และทางเลขาเจ้าคณะอำเภอศพเมยก็ได้ติดต่อประสานมาแล้ว
ได้ข้อมูลมาส่วนหนึ่งน่าจะจัดการเรื่องนี้ได้ไม่ยาก
ซึ่งจะให้ทางพระอุปชาเรียกกลับมาสอบถาม
ถ้ามีความผิดจริงจะให้สละสมณเพศก็คือให้ลาศิกขาออกไป
และได้สั่งการไปยังเจ้าคณะตำบลแม่สามแลบและเจ้าคณะอำเภอศพเมย
แต่การจะเข้าไปตรวจสอบช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน
ค่อนข้างยากลำบากมีน้ำท่วมดินสไลด์ต้องนั่งเรือยนไปตามแม่น้ำสารวิน
ที่ผ่านมาทราบว่าพระฝรั่งรูปนี้นะคะไปช่วยเหลือชาวเขาไว้มาก
แต่ว่าการกระทำนี้ถือว่าผิดวินัยสงฆ์
การทำความดีช่วยเหลือชาวเขากับผิดวินัยสงฆ์มันเป็นคนละเรื่องกัน
ท่านบอกแบบนี้นะคะผิดก็ต้องว่าไปตามผิด
เบื้องต้นจากการตรวจสอบทราบว่าพระฝรั่งไม่ได้บวชอยู่ในพื้นที่
จังหวัดแม่ห้องศรนะคะแต่ว่าบวชมาจากพื้นที่
เคยทำผิดจริงตามที่มีการแชร์ออกไปเมื่อประมาณห้าปีที่แล้ว
และตอนนั้นหลังจากที่ทำผิดลาศิขาออกไปแล้ว
การที่กลับมาเห็นคลองผ้าเหลืองนี่คือการกลับมาบวชอีกครั้ง
และการบวชครั้งล่าสุดบวชเป็นสมเนร
แต่ว่าสิ่งที่ท่านครองอยู่ก็คือผ้าเหลืองประชาชน
แถวนั้นเขาก็คิดว่าอันนี้ยังเป็นพระแต่ตอนนี้ท่านบอกว่าท่านเป็นเนรเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามเมื่อศึกออกไปแล้วนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ไม่ควรมาบวชอีกแม้จะบวชเป็นสามเณรก็ตาม
ขณะนี้สั่งให้เจ้าคณะอำเภอศพเมยไปประสานกับวัดในพื้นที่ของอำเภอจอมทองว่า
สามเณรรูปนี้ไปบวชที่วัดไหนแล้วจะให้พระอุปชาเรียกตัวกลับไปทำการศึกโดยเร็ว
ส่วนพระรูปนี้นะคะยอมรับว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องจริงและจะเตรียมลาสิกขาในวันพรุ่งนี้ค่ะ
มาดูประวัติกันหน่อยนะคะ พระจูเลียน หรือว่าจูเลียน ดีซิเลตเป็นชาวแคนาดาค่ะ
เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนวิชาเกษตรกรรมบวชมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
โดยท่านใช้ชีวิตในป่าด้วยความสมถะกินแต่ผักกับผลไม้ค่อนข้างเคร่งครัดในพระธรรมวินัย
อาศัยอยู่ในสำนักสงฆ์หมู่บ้านปูทาหมู่ที่หนึ่งตำบลแม่สามแลบอำเภอศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างไรก็ตามวันพรุ่งนี้นะคะ
จะเตรียมลาศิกขาค่ะ ค่ะ